ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
คือเมื่อวานนี้เจ็ดกุมภาพันธ์เขามีการเลือกตั้ง

และสมาชิกนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปี
แล้วก็ตามข้อกำหนดของทางมหาวิทยาลัยบอกว่า
ช่วงเย็นหกกุมภาพันธ์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจริง

ก็เหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไปคืนสุขดิบอะไรแบบนี้
ใช่ไม่ให้มีการเคลื่อนไหวอย่ามารณรงค์อะไร
แต่ปรากฏว่าก็มีนักศึกษาออกมารณรงค์
ให้นักศึกษาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะ
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย
มาทำร้ายร่างกายนักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหว

นักศึกษาเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้เดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันหน่อยค่ะ

อยากรู้ผมขอพี่เดชใช่ไหมครับ

ไม่ได้ทำแบบนี้คือถ้าแบบนี้ทำได้ถ่ายเลย

กลุ่มนี้ก่อนนักศึกษาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วก็ถามว่าพี่ชื่ออะไรโอ้โหพอถามคำนี้เท่านั้นแหละ
ผู้ชายคนนี้ยิ่งไม่พอใจก็ตรงไปทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นในคลิป
บอกว่าเขาละเมิดสิทธิ์แต่ว่าตัวเองถึงขั้นโอ้โหไปทำร้ายร่างกายเขา
ก็ต้องมาช่วยกันห้ามดึงกันใหญ่เลยอะ
คือนี่คือตั้งใจจะไปห้ามว่าช่วงนี้มันห้ามหาเสียงแล้วนะน้อง
หาเสียงไม่ได้จนบานปลายไปถึงทำร้ายกัน
เขาก็เลยไปแชร์กันนะคะในเพจนิติศาสตร์รามเพื่อนเรียน
คนก็วิจารณ์กันหนักเลยนะคะแล้วน้องนักศึกษาที่ถูกทำร้าย
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วย ซึ่งก็ได้มีการให้ข้อมูล ครับ
กับนักข่าวของเราแบบนี้นะคะว่าหลังจากเกิดเหตุนี้ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยไม่เห็นมีการเรียกตัวผู้ชายที่อยู่ในคลิป
มาทำร้ายนักศึกษาไปสอบปากคำเลยอ่า และพอตรวจสอบแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยจริง
อยู่ในสังกัดของกองกิจการนักศึกษาสำนักงานอธิการบดีของมหาวิทยาลัย
ทีนี้ล่าสุดนะคะ วันนี้ ว่าที่ พันตรีโยธิน ไพร พนานันตายฟังกูก่อนนะมึง ตาย
มนุยการกองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง
ก็ออกมายอมรับว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ที่ไปทำร้ายร่างกายนักศึกษาเป็นเจ้าหน้าที่จริง
เป็นเจ้าหน้าที่ของกองกิจการนักศึกษาค่ะ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวรายปีมีหน้าที่ดูแลในเรื่องของระเบียบวินัยนักศึกษา
วันเกิดเหตุจริงแล้วพนักงานคนนี้ลางานนะคะ
ก็เลยใส่ชุดอย่างที่เห็นในคลิปไม่ได้ใส่ชุดเจ้าหน้าที่
ซึ่งเขามองว่ามันน่าจะเป็นการทะเลาะวิวาสส่วนบุคคล
เขามองแบบนี้ ทีนี้ได้มีการแจ้งความที่สอนอหัวหมากเอาไว้
ก็ต้องรอผลจากทางตำรวจก่อน
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเขาชี้แจงบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยการรณรงค์ชักชวนให้นักศึกษาไปเลือกตั้งทำไม่ได้นะ
ถือว่าเป็นความผิดเพราะว่าตั้งแต่เย็นหกกุมภาพันธ์
ต้องไม่มีกิจกรรมแบบนี้แล้วเพราะว่าเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นวันเลือกตั้งแล้ว
แต่ว่าน้องเขาก็เคลื่อนไหวช่วงเย็นหกกุมภาพันธ์ไง
จริงตามหลักมันผิดเขาก็เลยไปเตือนแต่มันก็ไม่ต้องมาถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน

มันก็ต้องมีวิธีการเตือนที่มัน มันไม่ใช่แบบนี้ใช่
ซึ่งเขาก็ยอมรับค่ะว่าพนักงานคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริง
ซึ่งเดี๋ยวคณะกรรมการจะมีการพิจารณาความผิดนะคะ
ว่าจะลงโทษยังไงดีโทษก็ไล่จากเบาไปหนักอะค่ะ
ตักเตือนภาคทันพักงานให้ออกไล่ออก
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ไปให้ข้อมูล
กับทางคณะกรรมการนะคะก็เดี๋ยวรอทั้งคู่มาให้ข้อมูลก่อน
แล้วเดี๋ยวจะดูว่าจะมีการลงโทษอะไรกันยังไงบ้าง

คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับได้มีการไปแจ้งความในการ
คงปล่อยให้เป็นเรื่องของการดำเนินการตามกฎหมาย
แต่ว่าเราเรายังไม่ทราบผลการดำเนินการว่าเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นในส่วนของทางมหาวิทยาลัยนะคะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงบอกว่าสั่งย้ายเลยค่ะ
ย้ายเจ้าหน้าที่คนนี้ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับกองกิจกรรมนักศึกษาอีกต่อไป
ย้ายไปก่อนเลยแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง
การสอบข้อเท็จจริงจะเสร็จสิ้นภายในสองสัป
ดาว่าจะลงโทษกันยังไงส่วนเรื่องคดีความก็ให้ตำรวจว่ากันไป